ตัวผู้หญิงมาร้องคุณกันจอมพลัง
บอกว่าถูกสามีซึ่งเป็นตำรวจทำร้ายร่างกาย
แล้วก็สามีหลอกหลอกเธอไปให้ชายอื่นรุมโทรม
คุณผู้ชมแจ้งความไว้หกครั้ง
คดีไม่คืบก็เลยต้องมาขอความช่วยเหลือคุณกันจอมพลังนะฮะ

อายุสามสิบปีเดินทางมายังกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี
สำนักงานตำรวจแห่งชาติพร้อมกับคุณกันจอมพลัง
คุณกันรับเรื่องในการช่วยเหลือนางสาวเฟิร์นเอาไว้

คุณเฟิร์นจดทะเบียนสมรสอยู่กินกับตำรวจชั้นประทวน
สถานีตำรวจแห่งหนึ่งในนครบานนานหลายปี
ถูกสามีทำร้ายร่างกายต่อเนื่อง
โหดร้ายรุนแรงทารุณจิตใจที่สุด
คือสามีหลอกเธอไปให้ชายอื่น
รุมโทรมข่มขืนกระทำชำราวที่โรงแรมในกรุงเทพ
รอบแรกห้าคนคุณ
รอบที่สอง สองคนรวมทั้งหมดโดนเจ็ดคนครับ
โดยมีสามีอยู่ในเหตุการณ์และเป็นคนถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย
ถ่ายคลิปไว้ทำไมไว้ข่มขู่แบ็คเมลภรรยาของตัวเอง
โดยเขาก็อ้างว่าพ่อเป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่นะ
เป็นรองภูมิกับสพแห่งหนึ่งในภาคอีสานเลย
ภรรยาเอาผิดเขาไม่ได้คุณผู้ชมนี่ขู่เมียแบบนี้นะครับ
นางสาวเฟิร์นผู้เสียหายพยายามหลบหนีหลายครั้ง
แต่ก็ถูกสามีตามตัวกลับทุกครั้งนะฮะ
เคยแจ้งความไว้หกครั้งแต่คดีไม่คืบหน้านะครับ
กระทั่งเมื่อวานนี้ตัดสินใจหนีออกมา
หนีได้ฮะขอให้คุณกันจอมพลังช่วยเหลือ
เพราะตอนนี้เธอกลัวสามีแล้วก็กลัวคำขู่
อิทธิพลพ่อของสามีที่เป็นตำรวจผู้ใหญ่ด้วยนะฮะ
รู้สึกว่ามันมันแรงสำหรับเขานะคือผู้หญิงคนนี้นะครับ
สามีเคยพาไปที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะไปก็เหมือนตามภาษาสามีภรรยา
แต่ไปถึงเนี่ยทางสามีเนี่ยได้มีการนัดผู้ชายซึ่งไม่รู้จักมาก่อน
หลายคนนะครับเปิดเข้ามาเนี่ยน้องบอกว่า

เปิดมารอบที่สองมีมาเพิ่มอีกสองคน
โดนทั้งหมดเนี่ยเจ็ดคน

โอ้โหคุณกันใช้รุมสวิงน้องเลยนะครับ
คุณกันบอกว่ากังวลใจในคดีนี้นะ
กลัวว่าฝ่ายชายจะหาผลประโยชน์จากคลิป
เอาไปขายต่อหรือเอาไปเรียกเก็บเงินจากชายอื่น
มารุมโทรมภรรยาก็เข้าข่ายการค้ามนุษย์
ทีนี้ประสานไปยังพบตรเลยนะ
พบตรเรื่องของการดูแล
ขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำผู้เสียหาย

ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป

โอ้โหไอ้ที่แจ้งความไว้หกครั้งคดีไม่คืบ
มาเจอกันเจอกันก็คือกันจอมพลัง
เดี๋ยวจะตามเรื่องให้นะครับ